แล้วก็เรื่องนี้นะครับทำไม่ถึงขั้นแทงกันตายได้เลยผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ที่สุราธานีแล้วระแคะระคายนะครับว่าเมียเขาเนี่ยนอกใจหรือเปล่านะครับคือคู่นี้เขาคบกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันไปไปมามาเพราะต้องทำงานวันหนึ่งกลับมากลางดึกครับคุณผู้ชม

ไม่ใช่ว่าไหนเหลืองนึกนี่

เข้าไปแล้วกลับมากลางดึก
คุณผู้ชมนี่แหละคือที่ผมบอกนะครับ
นี่คือสามีเปิดหน้าต่างได้ยินเสียงภรรยาไม่ต้องเข้ามา
ไม่ต้องเข้ามาโอ้คุณผู้ชมครับ
นี่เหตุเกิดที่บ้านพักในตะบนขุนทะเล

กลางดึกวันพุธครับตีสามตีสาม
นายสุธินนายสุธินอินทรัพย์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ปีนเข้ามาที่ชั้นสองของบ้านข้างในมีใครอะ
นางสาวจินตนาเซ่งบุญตันอายุห้าสิบสองปีเจ้าของบ้าน
และเป็นเมียของนายสุธินนั่นน่ะ
ก็ต่อว่าแล้วไม่ยอมเปิดประตูให้
กระทั่งสุธินเนี่ยงัดประตูงัดประตูแล้วปีนหน้าต่างขึ้นมา
นะครับแล้วพบว่าในห้องมีพงศธรช้างน้อยนามสกุลเขานะ
พงศธรนามสกุลช้างน้อยอายุสี่สิบเก้าปีอยู่ในบ้านกับภรรยา
พงศธรตกใจวิ่งหนีลงบันไดหกขล้มครับคุณผู้ชมครับ
ล้มตรงบันไดนะครับสุธินตามมาแทงตายเลยครับ
จากการสอบสวนชาวบ้านสุธินเนี่ยนะครับอยู่กินกับนางสาวจินตนา
คือเขาทำธุรกิจให้เช่าโต๊ะเต็นต์มานานหลายปีแล้ว